คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องอาหารการกินยำดึกกันนิดนึง
เมนูนี้กำลังขายดิบขายดีขายดีจนผลิตไม่ทัน
พาไปที่จังหวัดสตูนค่ะ เมนูเนื้อกระต่าย
เนื้อกระต่ายเหรอ ใช่ค่ะฟังแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายท่านอาจจะแหม
กระต่ายมันน่ารักมากเลยนะน่าสงสารไปกินเนื้อมันทำไม
ดูเมนูกันนิดนึงก่อนดีกว่าไหมนี่ นี่เป็นแบบสะเต๊ะอะ
เหมือนไก่สะเต๊ะหมูสะเต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เนื้อกระต่ายสะเต๊ะ
กระต่ายสะเต๊ะนี่นะคะมีหลายเมนูคือกระต่ายสมุนไพรอบน้ำผึ้ง
ครับมัสมันเนื้อกระต่ายกินคู่กับโรตี นี่นี่คือกระต่ายนะ
อันนี้น่าจะอบน้ำพึ่ง นี่ค่ะ ก็คนรักสัตว์ก็คงแบบไม่อยากกินไม่กล้ากิน
ใจร้ายจังเลยอะไรอย่างนี้เราก็เลยไปถามเจ้าของฟาร์มกระต่ายมาให้นะคะ
ครับพี่อับดุลรามานเป็นเจ้าของฟาร์มกระต่ายพันเนื้อ
นี่ แต่มันก็น่ารักอยู่ดี คือพี่เขาบอกเดี๋ยวจะตกใจกัน
นี่คือกระต่ายพันเนื้อที่เขาเอาไว้ขายเอาเนื้อมาทานใช่ไหม
บอกว่าต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนมันเป็นคนละสายพันธุ์กับกระต่ายที่เขาเลี้ยงกัน
ไม่ใช่พันเลี้ยง ที่ฟาร์มเป็นกระต่ายพันเนื้อ
สำหรับกินเนื้อโดยเฉพาะตอนนี้เป็นสัตว์เศรษฐกิจ
กำลังมาแรงเพราะเนื้อกระต่ายโปรตีนสูงไขมันต่ำ
ง่ายใช้พื้นที่น้อยจัดการดูแลง่าย
ฟาร์มของพี่เขาเนี่ยก็จะเลี้ยงอยู่สักสองสายพันธุ์ พอกระต่ายอายุได้สี่เดือนก็ปล่อยขายเนื้อมันกำลังนุ่ม ครับ
นี่แทนเนื้อหมูไม่ได้แล้วมั้ง มันจะแพงกว่าสิ แพงกว่า ที่สตูลกำลังนิยมมากโดยเฉพาะโรงแรม
ร้านอาหารพัฒนาคารที่แบบนักท่องเที่ยวไปกันนะคะ

โอ๊ยเขาบอกเลี้ยงกันไม่ทันผลิตกันไม่ทันเลยอะ
สัตว์เศรษฐกิจทางเลือกอีกชนิดหนึ่ง
ที่คนไทยยังไม่ค่อยจะได้ทำกัน
ในเมื่อเริ่มแล้วเริ่มก่อนคิดว่าน่าจะได้เปรียบ
โควิดคือหนึ่งในวิกฤตที่หลายๆคนพบ
แล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ผมเลือกที่จะพัฒนา
สายพันธุ์กระต่ายเนื้อเน้นที่พัฒนาสายพันธุ์เนื้อ แต่ดิฉันสงสารดิฉันเคยเลี้ยงกระต่ายมีน้องน้องเผือกกับน้องถุงเท้า พันเลี้ยง คล้ายกันมากเลยอะ อันนั้นพันเลี้ยงไง อันนี้ก็พันเนื้ออย่าไปสลับ อย่าไปสลับประเภทนะ
คือผมก็ไม่เคยทานเนื้อกระต่าย เนื้อจระเข้เนี่ยเคยทาน ไม่เคยเหมือนกัน